มีเดี๋ยวพาไปคือหน้าแรงแบบนี้หน้าร้อนเนี่ยนะคะ

หาอาชีพเสริมกันหารายได้จุนเจือครอบครัวในช่วงที่อะไรก็แพงไปหมดเลย
คุณสุภาพรนาคินชาติอายุสามสิบหกปีนะคะ
เธอเป็นชาวบ้านอยู่ในตำบลดอนตะนินนะคะ
อยู่ในอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
เธอใช้ช่วงเวลาว่างนี่แหละเก็บผลตาลสด
มาปาดขายหลังรถกระบะแบบนี้ปาดขายสดอย่างนี้เลยคุณ
เธอเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยจะใช้รถพลิกอัพ
ตระเวนตามที่ต่างที่มีต้นตาลสดความสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร
ประมาณนี้แล้วใช้อะไรรู้ไหมคะ
อันนี้สำคัญมากนะคุณมันเป็นเทคนิคในการเก็บตา

ใช้สามี ปีนขึ้นไปเก็บตาน
บ้านว่าไงนะใช้ ผัว ใช้ผัว ปีนขึ้นไปเก็บตาล
อันนี้วิธีของเธอดิฉันไม่ได้โกหก
คุณอ่านดู ใช้สามีปีนขึ้นไปเก็บลูกตาล

คุณยังไม่มีไง ปัญหามันอยู่ที่ตรงนั้น ใช่
คุณต้องขับรถตะเวนถ้าคุณเจอตานปั๊บ
อุปกรณ์หลักที่คุณต้องมีคือสามี

แล้วให้สามีปีนขึ้นไป
สุดปลายบันไดใช้มือใช้เท้า

ไต่ขึ้นไปต่อเรื่อยด้วยความชำนาญ
แล้วปาดตานลงมา เอาแต่เขา
ก็โอเคเขาช่วยกันน้องใบตอง

แต่ตัวเขาน่ะก็เป็นคนปอก
เป็นคนปาดนี่ไงเห็นไหมหน้าที่ของคุณพี่เขาก็คือ

ตามสถานที่ต่างปาดขายสดเลย

เป็นลูกตาลสดจริง

ถุงหนึ่งสามสิบห้าบาท

แต่ละวันนี่ขายได้เป็นพันนะคะคุณ
เป็นรายได้ที่ดีมากในช่วงนี้เลย

พอเอาพรุ่งนี้อะไรอย่างนี้ก็มีสั่งจอง

สิบถุงเลยมา โอ้โห เอาไปให้ใคร

ใคร เมีย เออเมียมันเป็นคนดูแลเรื่องเงินเรื่องทองอยู่แล้ว เนี่ย
เห็นไหมช่วยกันทำมาหากินนะเงินที่